ไปดูอีกท่านไหมฮะ

เออ ตัวเอง

ขอกินฟักทองหน่อย ใช่

ไปดูคลิปก่อนไหมว่าได้เหมือนหรือเปล่าค่ะ
ไปดูฮะ ตำรวจขอกินไม่ได้เอามางั้นนะ ตัวเองนี่ ตำรวจจะกินนึ่งบังคงบังทองนี่ตัวเองเลย เออพี่นึ่ง
กินเย็นๆนี่ก็ไม่ได้เลย เคยนับลูกเลยเหรอ เคยนับลูกเหรอ เหรอ ครับ ครับ มาชั่งน้ำหนักครับ ครับ เป็นคลิป อืมขอสักสองผี พูดอะไรนะ
เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโซเชียลนะขณะนี้นะคะ

คนขับรถบรรทุกฟักทองเนี่ยเขาเอ่อแอบถ่ายไว้จากใน
ถ่ายไว้ว่าตำรวจรับเงิน

ดูคลิปเต็มอีกสักทีคุณผู้ชมลองฟังอีกสักครั้งนะฮะ

โอ้ของแซ่บมาแล้วน้องจ๋า

พี่แกงเนี่ย ลงมาพี่สักสี่สี่สามลูกนะ

พี่พี่จะแกงกินเมีย
หน้าพี่หน้าของเท่าแก่เขาซื้อมาแล้วผม
โดนด่าดิ เอาโดนด่ายังไงอะมันจะรู้ขนาดนั้นเลย

ตำรวจขอกินไม่ได้เอามางั้นนะ ตัวเองนี่
มัวจะกินนึ่งฟักทองฟักทองนี่ตัวเองเลย
โอ้พี่จะนึ่งกินเย็นๆนี่ก็ไม่ได้เลย เอ

สรุปทำไมออกมาเป็นฟักแดง
ฟักแบงค์สีแดง
ควักแบงค์สีแดง ควัก แบงค์สี แดง ฟักแบงค์ให้เลย เออ

ใช่มีซับไตเติลให้นะคะเผื่อใครฟังไม่ออกนะคะ

ก่อนที่เมื่อกี้เราเห็นคลิปคือตำรวจ
เห็นตำรวจแล้วใช่ไหมแต่ก่อนจะเห็นคลิปเมื่อสักครู่

คือคนขับรถและนั่งมากับคนนั่งเนี่ย

คือตั้งโทรศัพท์เพื่อจะถ่าย
เท่ากับว่าเหมือนเขารู้แล้วล่ะว่าโดนตำรวจแน่

แล้วก็น่าจะเคยผ่านเส้นทางนี้หลายรอบแล้วแหละ
เพราะว่าเหมือนตำคุณตำรวจพอมาแบบอ่า

ผมไม่ค่อยได้ยินไม่ชัดว่าต้มแซ่บหรือว่าของแซ่บ

หลายคนก็ในในชาวเน็ตก็ตีความกันไป
แต่ว่าประมาณว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ย

พี่ตำรวจ ใช่ นะคะ อะ

เขาแชร์คลิปนี้กันแล้วก็เขียนแคปชั่น
บอกว่าลูกหิวอยากกินนึ่งฟักทอง

เกี่ยวกับประสบการณ์การเจอด่านตำรวจว่า
เลี่ยงไม่ได้จำใจต้องจ่ายที่ด่าน

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราก็เลย

เจ้าของคลิปนะคะ เล่าว่าเหตุการณ์นี้ ครับ
เกิดขึ้นวันที่ หก กุมภาบนถนนสายเอเชีย

เวลาประมาณบ่ายสองจะมีด่านทางหลวงอยู่
เลยด่านตรวจทรงธรรม
จังหวัดกำแพงเพชรมาประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ

ขับกระบะขนฟักทองผ่านด่านนี้

ขออภัยค่ะถูกตำรวจเรียกขอกินฟรีบ่อย
มาครั้งนี้จึงตั้งกล้องไว้เป็นหลักฐาน

แสดงว่าถูกเรียกบ่อย ใช่

บอกว่าการกระทำของตำรวจในคลิปนั้น
เป็นอย่างยิ่งผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกนะ

แล้วอยู่เนี่ยคนขับเนี่ย

มีในโลกโซเชียลวิจารณ์แบบนี้ด้วย

คือประโยคแบบนี้คือผู้
พูดตรงๆไม่ได้ของแบบ เนี้ย อืม

แต่บางคนมุมบวกนะฮะมองโลกในแง่ดีก็บอก
เขาไม่ได้พูดเขาไม่ ได้ตั้งใจ หยอก ล้อก็หยอกล้อหยอกล้อกัน หรือเปล่า

แต่ถ้าเข้าข่ายเชิงเรียกรับสินบน
ถือว่ามีความผิดทางวินัยและอาญา

เชิญตัวตำรวจคนในคลิปมาให้ปากคำว่า
ประสงค์อะไร ระหว่างฟักแดงกับฟักทอง

แต่ชอบประโยคที่คนขับรถเขาบอกนะ

สมมติผมเป็นตำรวจ ซื่อสัตย์ ค่ะ